หนุ่มช่างทาสีคนนี้ไม่รู้เกิดอะไรขึ้นนะเขาก็ขึ้นไปทาสีเป็นโครงป้าย
แล้วเป็นอาคารสูงห้าชั้น ปรากฏตกลงมานะคะ ครับ
เนี่ยลักษณะเป็นแบบนี้คุณผู้ชมลองดูห้าชั้นนี่สูงมากนะคุณคิงครับ
ตำรวจสนทุ่งมหาเมฆนะคะคือเขารับแจ้งว่ามีคนพลัดตกจากที่สูง
เสียชีวิตค่ะอาคารพาณิชย์สูงห้าชั้นอยู่ในซอยพระรามสามนะคะ
แขวงคลองเตยนี่แหละค่ะก็มีการประสานทางแพทย์นิติเวชเองแล้วก็กู้ภัยเข้าไปตรวจสอบ
ผู้เสียชีวิตเนี่ยเป็นผู้ชายนะคะชื่อว่าคุณวุฒินันอาสานามอายุยี่สิบเอ็ดปี
เป็นชาวจังหวัดอุดรธานีค่ะมีอาชีพเป็นช่างทาสีอย่างที่บอก
แล้วก็เนี่ยคุณผู้ชมคะสภาพศพค่ะศีรษะแตกแขนขาหัก
แล้วก็นอนเสียชีวิตอยู่ตรงเชิงทางขึ้นบันไดตรงศาลพระภูมิเจ้าที่ตรงนั้นเลยค่ะ
สอบถามคนเห็นเหตุการณ์ชื่อว่านายมังกรคำแพงทอง
คือนายมังกรเนี่ยเขาเป็นเพื่อนร่วมงานกับคนตายนะคะเล่าแบบนี้บอกว่า
ทำงานอยู่ใกล้กันกับคนตายแหละตรงนั้นแหละห่างกันสักประมาณสิบเมตร
เขาเล่าว่าคนตายอาจจะลื่น
แล้วสุดท้ายเลยร่วงหล่นลงมาจากตรงนั้น
ตอนนั้นเนี่ยเขาบอกว่าตัวเขาก็กำลังจะลงมาจากข้างบน
เพราะมันเป็นช่วงพักเวลากินข้าวเที่ยง
มาเห็นอีกทีเพื่อนอยู่ที่พื้นแล้วแบบหายใจรวยรินค่ะ
ตอนที่เกิดเหตุมันเกิดจากอะไรครับ
ไม่ทราบหน้าเขาน่าจะลื่นแบบเหยียบเหล็กผิดอะไรประมาณนี้ครับ
เพราะว่าผมอยู่ห่างกับเขาแค่สี่กว่าเมตรเองครับ
แต่ว่าผมอยู่สูงกว่าไงเขาเขาใกล้จะลงมาพื้นแล้ว
แต่เขาน่าจะลื่นประมาณตรงเนี้ย อืมใช่

ก็กำลังจะลงมาเหมือนกันครับก็กำลังลงมากินข้าว

ทาสีครับ
เนี่ยค่ะเพื่อนร่วมงานบอกขึ้นไปทาสีนั่นแหละ

นายสารวุฒนากรอายุห้าสิบห้าปีบอกแบบนี้ว่า

ตัวเขาลงไปล้างสีอยู่ข้างล่าง

ส่งไปชนะสูตรที่นิติเวชโรงพยาบาลจุฬา

ทุกอาชีพต้องมีความระมัดระวังมากนะครับ
เพราะว่าล้วนแล้วแต่มีความเสี่ยงและอันตรายที่แตกต่างกัน